มาดูความคืบหน้ากรณีที่ชาวบ้านที่จังหวัดตรังนะครับไปพบโครงกระดูก
ซึ่งถูกเผาถูกทิ้งไว้กลางป่าละเมาะแบบกระจัดกระจายเลย
คือแต่ละชิ้นส่วนมันอยู่กระจัดกระจายในป่านะครับ
ก็ไปพบเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะอายุไม่เกินยี่สิบปี

ตอนนี้นะครับก็ต้องไปหาว่ามีชาวบ้านมาแจ้งไว้หรือเปล่า

ท้ายที่สุดนะครับความคืบหน้ากรณีนี้จากการพบโครงกระดูกถูกเผา
กลางป่าละเมาะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เมื่อวานนี้นะครับมีญาติของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
มาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองตรัง
บอกว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นหลานสาว
หายตัวไปจากอำเภอนายงจังหวัดตรัง
แล้วก็เชื่อว่าโครงกระดูกที่ทางชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมา
โครงกระดูกของหลานสาวที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
และหลานสาวเนี่ยครับเคยสวมสร้อยคอสเตนเลสการ์ตูนคุกกี้รันแบบเมื่อสักครู่นี้
เช่นเดียวกับที่พบในโครงกระดูกเลย
ขณะเดียวกันตำรวจเชื่อว่าคดีนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรม
แล้วก็จุดไฟเผาศพแล้วก็มีการอำพรางศพอย่างแน่นอนนะครับ
คาดว่าคงจะมีการถูกทำร้ายร่างกายก่อนที่จะเสียชีวิต
เนื่องจากฟันบนจำนวนสามซี่ที่พบหัก
แต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นการเสียชีวิตในรูปแบบใด
ก็คงต้องรอผลพิสูจน์อีกครั้ง
ขณะนี้ชุดสืบสวนสพเมืองตรัง
บูรณาการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ลงพื้นที่หาข่าวอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันที่รับแจ้งเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นก็พอจะทราบเบาะแสของกลุ่มผู้ต้องสงสัยบ้างแล้วนะครับ
โดยเป็นกลุ่มชายวัยรุ่นในพื้นที่
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดใดได้นะครับ
โดยญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่บอกว่าหลานสาว
หายจากบ้านไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
บอกเพิ่มเติมว่าหลังหลานสาวหายตัวออกไปจากบ้าน
ก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สพนายง
ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่มีนาคมแล้ว
ว่าได้มีชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี พรากผู้เยาว์
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากพ่อแม่
แล้วก็ทางด้านสพนายงก็ได้ออกหมายจับชายคนดังกล่าวแล้ว
ญาติมั่นใจเลยนะครับว่าโครงกระดูกที่พบ
เป็นโครงกระดูกของหลานสาวอายุสิบสี่ปี
และที่สำคัญก็คือสร้อยสเตเลสคุกกี้รันนี่แหละ
เป็นแบบเดียวกับที่หลานสาวสวมใส่อยู่ตลอดเวลา
ก่อนที่จะหายตัวไปนะครับ ค่ะ